ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะผู้ชายคนนี้จริงเขาตั้งใจว่าจะบวชเดือนหน้า
แต่กลายเป็นว่าเขามาก่อเหตุค่ะเอามีดมาฟันคนตายในเถียงนานะ
แล้วก็ฟันหมาของตัวเองที่เอามาฟันหมาของตัวเองจนตายด้วยคุณผู้ชม
ที่สำคัญนะคุณลุงที่เขาไปฟันหัวตายที่เถียงนาเนี่ยไม่รู้จัก

ตัวเขายอมรับว่าไม่รู้จักนะแต่พอมาถึงตรงเถียงนาเนี่ยเกิดอาการหลอน
แล้วพอเป็นแบบนี้แล้วนี่เราไปคุยกับน้าเขยของคนก่อเหตุด้วยนะ
พอเราได้รู้ว่าเดือนหน้าเขาจะบวชแต่ยังมาก่อเหตุฆ่าคนฆ่าหมาแบบนี้
ตำรวจสพเสรภูมิเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีศพคนตายอยู่ในกระท่อมกลางทุ่งนา
พื้นที่บ้านท่าม่วงที่เสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
แล้วจุดที่เกิดเหตุมันห่างจากถนนเส้นบ้านท่าม่วงสักประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง
พอไปตรวจสอบดูที่เบลออยู่เนี่ยค่ะ
ศพของลุงพิทูลจำปาทองอายุห้าสิบสามปี
แล้วสภาพนะมีแผลโดนฟันด้วยของมีคม
ฟันที่แขนซ้ายฟันที่หัวด้านหลัง
แล้วก็ที่แผ่นหลังถูกเหมือนกับแบบปาดออก
โอ้โห แล้วตรงนั้นน่ะมันเป็นรอยสักของคนตายอะ
คุณแล้วปาดออกเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าคุณผู้ชมคิดดูสิ
เจอมีดทำครัวเมื่อกี้แล้วก็อันนี้มันเป็นเหมือนกับแบบมีดแบบเคียวอย่างนี้เลยเนอะ

เจ้าหน้าที่เก็บทั้งหมดเลยนะเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วทีนี้คนก่อเหตุล่ะใครใคร
อายุสี่สิบห้าปีค่ะเขาไม่ได้หนีด้วย
เขารอมอบตัวนี่อยู่ในจุดที่เกิดเหตุเลย
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูนอกจากเจอศพคนแล้วยังเจอซากหมา
โดนฟันนะคะนอนตายอยู่ใต้ชายคากระท่อม
แล้วเราก็เลยคุยกับน้าเขยของผู้ก่อเหตุ

หลานผมจริงเขาเป็นช่างตัดผมนะ
เนี่ยหลานเพิ่งกลับมาจากระยองเนี่ย
เบื้องต้นรู้แค่ว่าหลานจะกลับมาบวช
ช่วงต้นเดือนธันวาผมก็เลยเอาหนังสือธรรมะให้หลานอ่าน
ทีนี้ก็คิดว่าเออหลานก็คงจะเตรียมตัวบวชนั่นแหละ
แล้วปรากฏว่าตอนสี่ทุ่มตอนสี่ทุ่มเนี่ยนะ
ได้ยินเสียงหมามันร้องแบบโหยหวนเลยแหละเหมือนกับมันโดนตีอะ
พอหมามันหยุดร้องตัวน้าเขยบอกว่าเฮ้ยผมไม่กล้าไปดูหรอก
ว่ามันจะมีเหตุร้ายพอมาตอนเช้าหลานผมเนี่ยแหละ
มันเดินมาเคาะประตูแล้วก็บอกว่าฆ่าหมาที่เอามาจากระยองตายไปแล้วนะครับ
แล้วก็ฆ่าคนที่นอนอยู่ที่เถียงนาติดกันด้วย
คือไม่ได้ฆ่าหมาอย่างเดียวใช่แล้วคิดดูสิตอนนั้นน้าไม่เชื่อนะ
น้าไม่เชื่อก็เลยเดินออกไปเอ้าเจอซากหมาจริง
แล้วก็เจอคนตายอยู่จริง ๆ ด้วย เลยรีบแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะ แต่ทีนี้น้าเขยก็บอกแหละว่าหลาน
เขามีปัญหาเรื่องหนี้สินแล้วเพิ่งเลิกกับเมียมาด้วยนี่เอาจริงเมื่อวานอะยังเห็นยังเห็นนั่งคุยกับกับทางฝั่งคนตายนะแต่ไม่รู้ว่าคุยอะไรเพราะว่าถามว่าเขาสนิทกันไหมเขาก็ไม่ได้สนิทกันไงคุณ
แค่คนหมู่บ้านเดียวกันเฉย
ทีนี้คุณผู้ชมคะเอ่อทางตำรวจนะผู้กำกับสภเสรภูมิน่ะ
ก่อนจะเอาตัวเขาไปโรงพักนี่ถามเขาด้วยนะ
ใช่ฮะนั่งถามอยู่อย่างนี้คือภูมิกับยืนถามแล้วเขาก็นั่งอยู่แบบนี้
สิ่งที่สำคัญมากคือถามว่ารู้จักคนตายไหม
มีเรื่องบาดหมางใจอะไรคนตายไหม
เขาบอกไม่มีครับผมไม่รู้จักครับ
แต่ผมหลอนและอยากฆ่าคน
นี่ไงแล้วก็เลยถามด้วยถามว่ากินเหล้าเหรอเสพยาเหรอ
แล้วก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุยังไงคือฆ่าใครก่อนลองฟังเขาดูค่ะ

ฆ่าหมาตอนกี่โมงตอนที่ฆ่าเนี่ย
จะมาทุ่มกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ

ทุ่มกว่าสองทุ่มแล้วก็ข้ามมาฆ่าทางนี้ครับ
มาคาดทางนี้ แล้วก็

ไม่ได้หนีครับเหมือนว่าเหมือนหลอนนะครับ

เหมือนหลอนนะฮะแล้วทีนี้ตำรวจก็ถามว่า
แล้วป่วยจิตเวทอะไรหรือเปล่าเขาก็บอกแบบนี้

เมียก็จะพาเขาไปหาหมอแหละแต่เขาไม่ได้ไป

อาการทางจิตส่วนหนึ่งมีปัญหาเรื่องหนี้สินด้วยหรือเปล่า
แต่ถ้าเกิดเหล้าไม่ได้กินยาก็ไม่ได้เสพ
ถึงต้องไปดูไงแล้วก็พบจิตแพทย์ด้วยว่า
สุดท้ายอาการหลอนมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ฆ่าหมาเสร็จแล้วก็ไปฆ่าคน
พอก่อเหตุเสร็จนั่งรอตำรวจจนเช้าเลย
ดูสิอุตส่าห์มาจากต่างพื้นที่เนอะ
คนเราอยู่ดีจะฆ่ากันได้ง่ายน่ากลัวนะฮะ